เจ็ดนาฬิกาสิบนาทีติดตามข่าวเช้าไทยรัฐกันต่อนะครับ
มาดูเรื่องของการชุมนุมของกลุ่มคนอยากเลือกตั้ง
เนื่องในวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อย
วันครบรอบ สี่ ปีการทำงานของคสช.และการรัฐประหารนะครับ
ก็เนี่ยค่ะจะพาคุณผู้ชมไปดูเนี่ยนะคะ
ตอนนี้ทางตำรวจนครบานเองเขาก็เริ่มปล่อยแถวกำลังตำรวจแล้วนะคะ
จะควบคุมดูแลความสงบเรียบร้อยในบริเวณโดยรอบ
ไปติดตามบรรยากาศล่าสุดกันเลยนะคะ
ตอนนี้คุณภูริพัฒน์บุญนินผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากกองบัญชาการตำรวจนครบาลค่ะ

เชิญครับ
คุณผู้ชมครับตำรวจใช้กำลังกว่า สามพัน คน
ดูแลการชุมนุมของกลุ่มคนอยากเลือกตั้ง
ที่มีการนัดทำกิจกรรมกันในวันนี้นะครับ
พร้อมยังจัดกำลังดูแลในแต่ละจุดอย่างแน่นหนา
อีกทั้งหากมีการเคลื่อนพื้นที่ออกนอก
พื้นที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์แล้ว
ตำรวจก็บอกนะครับว่าพร้อมที่จะดูแลความปลอดภัยอย่างเต็มที่ครับ
ตำรวจนครบาลเริ่มปล่อยแถวกำลังตำรวจ

ของการชุมนุมกลุ่มคนอยากเลือกตั้ง
ที่วันนี้มีการจัดทำกิจกรรมเคลื่อนขบวน

ซึ่งวันนี้ตำรวจใช้พื้นที่ของกองบัญชาการตำรวจนครบาน
จัดตั้งเป็นศูนย์ปฏิบัติการส่วนหน้ากลุ่มคนอยากเลือกตั้ง
เพื่อดูแลและอำนวยคันควบคุมการปฏิบัติ
โดยมีพลตำรวจโทชานเทพเสสเวชผู้บัญชาการตำรวจนครบาล

ทั้งยังมีการตั้งที่ทำการส่วนหน้าจำนวนสองที่
คือที่ทำการส่วนหน้าธรรมเนียบรัฐบาลบริเวณประตูสิบ
โดยมีพันธุ์ตำรวจเอกสมยศอุดมรักษาทรัพย์
ผู้กำกับการตำรวจนครบานดูสิตเป็นผู้ควบคุม
และอีกจุดคือบริเวณด้านหน้ามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
มีพันธุ์ตำรวจเอกจักริจโฉสูงเนิน
ผู้กำกับการตำรวจสนชนะสงครามเป็นผู้ควบคุมการปฏิบัติ
ซึ่งทั้งหมดนั้นจะประสานข้อมูลและเป็นศูนย์ปฏิบัติการ
และหากมีปัญหาหรือมีความไม่สงบเกิดขึ้นนะครับ
ขณะที่กำลังตำรวจพื้นที่โดยรอบนั้น
ตำรวจแบ่งพื้นที่ออกเป็นสามระดับนะครับ
ซึ่งพื้นที่ใหญ่โดยรอบกลุ่มผู้ชุมนุม
จะใช้กำลังตำรวจทั้งหมดยี่สิบกองร้อย
แบ่งพื้นที่คือมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
ใช้กำลังตำรวจทั้งหมดสิบสองกองร้อย
ส่วนพื้นที่ที่สองคือพื้นที่ธรรมเนียบรัฐบาล
ตำรวจกองบังคับตำรวจของกอง

และกองกำกับการสำรวจตำรวจสันติบาล๔

ดูแลความเรียบร้อยภายในธรรมเนียบจำนวนหนึ่งร้อยสี่นาย

กองบัญชาการตำรวจสันติบาลอีกรวมเป็นสองร้อยนาย
และใช้ตำรวจควบคุมฝุงชนอีกสี่กองร้อย
และส่วนที่สามคือการดูแลพื้นที่โดยรอบธรรมเนียบรัฐบาล
ซึ่งตำรวจใช้กำลังทั้งหมดสามกองร้อยนะครับ
ซึ่งจะดูแลบริเวณถนนราชดำเนิน
ถนนพิศนุโลกเชิงสะพานมักขวานรังสรรค์
โดยมีการวางกำลังตั้งแต่สะพานอรไทย
สะพานชมัยมรุเชษประตูสามและประตูสี่
รวมถึงประตูห้าและเรียบคลองพดุงกรุงเกษม
และอีกหนึ่งกองร้อยดูแลพื้นที่ในธรรมเนียบรัฐบาล
โดยจะมีเจ้าหน้าที่ตำรวจประจำทุกตึกอย่างแน่นหนา
ซึ่งตำรวจเข้าประจำจุดแล้วตั้งแต่เวลาหกนาฬิกาที่ผ่านมา
ขณะที่เส้นทางของการเคลื่อนขบวนกลุ่มคนอยากเลือกตั้งนะครับ
จะเคลื่อนขบวนไปนั้นถูกกำหนดไว้นะครับว่า
การเคลื่อนขบวนจะเคลื่อนขบวนไปธรรมเนียบรัฐบาล
กลุ่มผู้ชุมนุมจะใช้หนึ่งช่องทางการจราจรเท่านั้น
ถนนราชดำเนินกลางผ่านแยกผ่านฟ้า
ถนนราชดำเนินนอกผ่านแยกจอปรแยกมักขวานและ
และจะหยุดขบวนที่หน้ากระทรวงศึกษาธิการ
ถนนราชดำเนินนอกตรงข้ามประตูห้าธรรมเนียบรัฐบาลนะครับ
ซึ่งเมื่อถึงที่หมายแล้วกลุ่มผู้ชุมนุมจะมีการจัดกิจกรรมเชิงสัญลักษณ์
และอภิปรายไม่ไว้วางใจคอสชต่อประเด็นการเลือกตั้ง

ซึ่งตำรวจนครบานดุสิตและตำรวจนครบานนางเลิ้ง

เพื่อรองรับการเดินทางของประชาชนและประชาสัมพันธ์

ได้ทำหนังสือแจ้งการชุมนุมต่อตำรวจสนชนะสงครามแล้ว
เมื่อสิบเจ็ดพฤษภาคมที่ผ่านมา
และแจ้งยอดผู้ชุมนุมไว้ประมาณ สองพัน คน
แต่พลตำรวจเอกศีวรารังศรีพามนกุล

แจ้งยกเลิกการขออนุญาตการชุมนุมในครั้งนี้
เนื่องจากการชุมนุมของกลุ่มคนอยากเลือกตั้งนั้น
ผิดพรบการชุมนุมครับ
คุณผู้ชมครับเมื่อสักครู่ผมมีโอกาสพูดคุย

ซึ่งเป็นรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาน

การชุมนุมของกลุ่มคนอยากเลือกตั้งในวันนี้
เป็นการชุมนุมที่ไม่ชอบด้วยกฎหมาย
ซึ่งหากมีการเคลื่อนขบวนออกนอกพื้นที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์แล้ว
ตำรวจจะบังคับใช้กฎหมายอย่างเต็มที่ครับ
ทั้งหมดนี้นะคือความคืบหน้าล่าสุดที่เกิดขึ้นที่นี่
ผมภูริพัฒน์บุญนินทร์ข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากกองบัญชาการตำรวจนครบาลครับ